ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อย
เพราะว่าอีกไม่กี่วันนะคะครอบครัวสหวงค่ะก็เตรียมจะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล
ทำบุญค่ะครบรอบสี่ปีของการจากไปค่ะของคุณปอทฤษฎี
พระเอกในดวงใจของเรานี่แหละพี่ค่ะ
ในวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะคะที่วัดธรรมธีรารามค่ะ
หรือว่าวัดป่าหลังโรงเลื่อยค่ะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ

ทางวัดเนี่ยได้ทำการซ่อมแซมสาลายอดเมืองเจริญ
ที่จะใช้ประกอบพิธีนะคะเนื่องจากถูกพายุพัดพังเสียหายค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังได้เตรียมจัดสถานที่รองรับประชาชน
สามารถจุคนเนี่ยได้ประมาณพันกว่าคนเลยนะคะ
อืมค่ะซึ่งวันเสาร์นี้น้องมะลิกับแม่โบนะคะ
ก็คอนเฟิร์มว่าเดี๋ยวไปด้วยแน่นอนนะคะ
ก็รอดูภาพกับบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ